กันด้วยเหตุการณ์ที่ยะลานะคะมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ
ใช้ปืนอากาศถล่มยิงนายกอบตที่ยาลาจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ฝ่าสายฝนเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะอยู่บนทางหลวงสาย สี่ศูนย์หกหก
ยะลานราธิวาสห่างจากอำเภอราวห้ากิโลเมตร
ช่วงบ้านตะโลหะลอในอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะตกอยู่ในคูน้ำข้างทาง
กระจกหน้าและด้านซ้ายตลอดจนตัวถังรถถูกกระสุนปืนเป็นรูพลุน
ภายในรถพบร่างของนายมาหามะสากือริยกูมอวัย สี่สิบ ปี
ชาวบ้านลีเซงในตำบลจักวะถูกยิงด้วยปืนอากาศ
กระสุนถูกตามลำตัวจนพลุนและนิ้วมือซ้ายขาดนั่งเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บริเวณที่นั่งคนขับ
และพบปลอกกระสุนปืนตกเกลื่อนอยู่บนพื้นถนน เก็บรวบรวมเอาไว้ได้เนี่ยเกือบ ห้าสิบ ปลอกค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่านายมาหามะสากือรียกูมอคนนี้
เป็นนายกอบตจักวะ ก่อนเกิดเหตุก็ได้ขับรถกระบะเดินทางกลับจากเมืองยะลา
ขณะเดียวกันมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะใช้รถกระบะขับติดตามมา
พอถึงที่เกิดเหตุซึ่งถนนนั้นอยู่ระหว่างการขยายปรับซ่อมใหม่
สภาพก็จะขลุขระแถมยังมีฝนตกมาตลอดทางก็จะไม่สามารถใช้ความเร็วได้
คนร้ายถือโอกาสนี้ค่ะเร่งความเร็วขึ้นแซงซ้าย
แล้วให้มือปืนที่อยู่ในกระบะท้ายเนี่ยนะคะใช้อาก้ายิงถล่มอย่างไม่ยั้ง
ซึ่งกระสุนก็พุ่งใส่รถกระบะไปถูกนายมาหามะสากือรีจนบาดเจ็บสาหัส
เป็นเหตุให้รถพุ่งลงตกไปในขู่ข้างทาง เท่านั้นไม่พอค่ะ
คนร้ายยังจอดรถให้มือปืนกระโดดลงไปยิงซ้ำอีกสิบนัด
ให้แน่ใจว่าไม่รอดแน่ถึงจะกลับขึ้นรถแล้วขับพากันหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรศพ
ที่โรงพยาบาลรามันท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวและญาติญาตินับร้อยคนนะคะ
สำหรับสาเหตุครั้งนี้ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้กว้างๆว่ามาจากเรื่องส่วนตัว
ความขัดแย้งทางการเมือง แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งประเด็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ด้วยค่ะ